ลอย เจ้า เพื่อนยาก ทำไม เจ้า เพื่อน ยาก ทำไม

แต่ว่าข่าวที่เราจะเล่าไม่มีการตีกันค่ะ
น้าแอดเขารวบรวมน้ำใจของเพื่อนศิลปิน
จัดคอนเสิร์ตให้พี่แหลมมริสัน ค่ะ
คือน่ารักน่าดูมากคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะพี่แหลมมริสันนี่แกป่วยอยู่นะคะ

เต็มไปด้วยความสุขแล้วก็รอยยิ้มจากเหล่าศิลปินนะคะ
ต้องบอกว่าเพื่อชีวิตเนี่ยทั่วฟ้าเมืองไทยมารวมตัวกัน

โดยคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะก็นำทีมมอบความสุขนะคะ
โดยเนี่ยค่ะศิลปินรุ่นใหญ่น้าแอดค่ะน้าเล็กคาราบาลก็มา

นี่ไงอาจารย์ไข่ก็โอ้โหแกจัดเต็มมาก
คุณผู้ชมนะคะ
เรียกว่าเวียนวนกันขึ้นเวทีนี่แหละค่ะมาสร้างความสุขค่ะ
พร้อมร่วมกันจัดกิจกรรมประมูลของรักจากเพื่อนศิลปิน
นำรายได้นะคะไปช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลพี่แหลม
หลายคนยังไม่ทราบว่าพี่แหลมเป็นอะไรป่วยอยู่
แต่กำลังใจแกดีมากเนี่ยคอนเสิร์ตแกมาด้วยนะคุณผู้ชมนี่
แล้วก็ยืนแบบว่าคือรับน้ำใจจากเพื่อนๆค่ะ โดยรายได้จากการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ ใช่ค่ะ
ก็ได้ทั้งหมดเจ็ดแสนกว่าบาท ปังมากคืนเดียว
งานนี้นะน้าแอดก็เลยควักร่วมสมทบทุนนะ

เพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมอาชีพค่ะ

แต่เป็นการมารับความช่วยเหลือจากเพื่อนของพี่แหลมนี่แหละค่ะภาพ

แล้วที่เห็นด้านหลังคือลูกสาวแกก็มา
เพราะว่าเพื่อนทำให้ขนาดนี้คุณผู้ชม
ซึ่งลูกสาวคุณแน็ตนัชชายกมือไหว้นะคะ

จะเป็นพลังให้คุณพ่อกลับมายืนบนเวทีอีกครั้งได้แน่นอน
ไปดูสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ก็อยากขอบคุณนะคะ ก็อยากขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่รักคุณพ่อที่เป็นแฟนคลับของคุณพ่อและได้เห็นข้อความ
ทุกคนที่บอกรักแล้วก็เป็นห่วงคุณพ่อส่งกำลังใจให้คุณพ่อมันมันมีความหมายสำหรับแนท

บอกว่าหลังจากคอนเสิร์ตนี้คุณพ่ออาการดีขึ้นเลย

ตอนแรกก็อาจจะมีแบบงอแงไม่อยากทานยาบ้าง

คือเห็นทุกคนแบบส่งกำลังใจให้ขนาดนี้

เก่าเพื่อนร่วมเวทีเจอกันมา

ทุกคนรักพี่แหลมจริงคุณผู้ชมค่ะ